คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถกระบะขายลูกชิ้นค่ะ
บอกว่าขับรถไปบนถนนมิตรภาพอะนะคะมุ่งหน้าจังหวัดขอนแก่นเนี่ยค่ะ
แล้วก็จะมีรถพ่วงคุณผู้ชมสังเกตดูนะคะ
เหมือนรถพ่วงเนี่ยไม่ยอมให้รถกระบะขายลูกชิ้นอะ
คนขับรถพ่วงเนี่ยเป็นผู้ชายลงมาจากรถสองคนอะมีมีดอะถึงขั้นนั้นเลยอะ
นี่นะคะอ่าเนี่ยจังหวะนี้มีรถคันหนึ่งที่เขาก็แซง
แซงซ้ายรถพ่วงที่เป็นคันสีขาวข้างหน้าเขาก็แซงขึ้นไปข้างหน้า ใช่
แต่กระบะคันนี้ยังขับตามหลังยังขับตามค่ะแต่ก็วิ่งมาเลนซ้าย
แต่ แล้วทำไมรถพ่วงถึงขับแช่ขวา กะว่าจะแซงแหละ
เอานั่นน่ะสิ แช่ขวายาวเลยเห็นไหมคะแช่ขวา
เรื่อย รถใหญ่ต้องวิ่งเลนซ้ายนะตามกฎจราจร ต้องชิดซ้ายนี่ นี่ค่ะ
คนที่อยู่บนรถพ่วงลงมาเป็นผู้ชายสองคนนะ

รถเขาเป็นรอยนะคะที่กระโปรงหน้ารถนะคะ

ไปคุยกับคนขับรถกระบะค่ะนายเสริมศักดิ์
เพชรสอนอายุสี่สิบหกเป็นชาวขอนแก่น
เขาก็บอกว่าเนี่ยกระโปรงหน้ารถ เขาเนี่ยผมขับรถมาจาก
มีรอยถูกฟันยาวเลยเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เขากับลูกน้องเพิ่งกลับจากรับลูกชิ้นที่กรุงเทพ
ส่งให้ลูกค้าไปถึงอำเภอบัวลาย
รถพ่วงเนี่ยค่ะอยู่เลนซ้ายบีบแรยาวเลย
แล้วก็คนขับเปิดกระจกมาด่าเขา
หลังจากนั้นรถพ่วงก็แช่ขวาตลอดเลยนะคะ
เขายืนยันว่าไม่เคยไปปาดหน้าไม่เคยไปเบียดรถพ่วงนะ
นี่นะคะแต่มีรถสิบล้อคันอื่นที่เห็นเหตุการณ์นะ
มีคนเห็นเหตุการณ์เหมือนกันเขาก็เลยบอกว่าแต่สุดท้ายเนี่ย
ทำไมมันถึงขั้นที่ว่ารถพ่วงต้องจอด
คนที่อยู่บนรถพ่วงลงมาถือมีดมาฟันรถเขาขนาดนี้
ขับรถเส้นทางนี้ต้องขับตลอดเพราะว่ารับลูกชิ้นมาส่งที่ภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้นรถผมเองก็ขับไม่เร็วนะฮะขับไม่เกินหนึ่งร้อยเพราะหนึ่งรถบรรทุกหนักแล้วผมก็เซฟมูลค่าของบนรถก็ จำนวน
หลายแสนนะฮะ ต่อต่อเที่ยวถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุมันคว่ำอะไรเนี่ยมันเสียหายมันขาดทุนนะก็จะขับช้า แล้วก็เรื่องปาดหน้าปาดอะไรนี่ก็ผมใช้รถถนนมาผมว่าเส้นนี้ก็
ส่วน รถ พ่วงคู่กรณี ค่ะ ผู้ชาย สองคนที่ลงมาจากรถนะคะหลายปีผมผมยังไม่เคยเปิดไป ปาดหน้าใครไป มีอะไร
น่าจะอายุสักไม่เกินยี่สิบยี่สิบห้าปีนะคะนี่ค่ะ
คนแรกใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงขาสั้นรองเท้าแตะอีกคนนึงเสื้อลายสก๊อตสีเลือดหมู

ก็เหมือนกับจะมาทำร้ายคนขับรถกระบะหรือไม่อย่างไร
ใช่คนขับรถกระบะเขาก็พุ่งหนีไปไง
หลังเกิดเหตุเนี่ยแจ้งความเอาไว้แล้ว
สพบัวลายนะคะก็จะต้องติดตามตัว